คุณผู้ชมมาดูอาการล่าสุดของน้องตาสาหน่อยนะครับ
นะฮะที่ไปตกบ่อขุดน้ำบาดานนะคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างแล้วแม่ของน้องเนี่ยพยายามไปถามน้องว่าน้องตกยังไง
น้องก็พยายามจะเล่าเหมือนกันนะเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลพบพระที่จังหวัดตากนะฮะ
ไปที่หน้าห้องผู้ป่วยหญิงไปคุยกันกับทางด้านของนายเนโชนะฮะคุณพ่อ
แล้วก็นางอเทอายุยี่สิบปีพ่อกับแม่ของน้องนะฮะ
ก็มีล่ามมาช่วยแปลภาษาให้เพราะสองคนก็พูดภาษาไทยไม่ได้นะฮะ
กับแม่เล่าแบบนี้คือเมื่อคืนที่ผ่านมานอนกับน้องแล้วนะ
ลูกก็พักผ่อนนอนหลับดีนะฮะไม่ได้มีอาการภาวะแล้ว
แต่ว่ามีอาการอ่อนเพลียไม่ค่อยพูดค่อยจายังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
เช้าวันนี้น้องร่าเริงมากขึ้นนะฮะ
สุดท้ายเขาฝากบอกมาขอบคุณคนไทยทุกคนที่ช่วยลูกเป็นอย่างดีครับ

ทั้งตัวเลยนะฮะแม่ก็ถามต่อแล้วเป็นยังไงบ้าง
น้องเขาเหมือนเขาพยายามจะบอกว่ามันลื่นมันร้อนอะไรแบบนี้
นะฮะแล้วที่มันสะท้อนใจคือเหมือนน้องพยายามจะถามว่า
ไม่มีใครช่วยหนูเหรอทิ้งไว้หนูในท่อเหรออะไรแบบนี้
แม่ก็ต้องพยายามอธิบายว่าไม่ได้ทิ้งนะมีคนช่วยอยู่ข้างบนนะอะไรแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าน้องเล่าให้ฟังว่าน้องตกยังไงบ้างแบบว่าขาข้างนึงเข้าไปแล้วก็อีกข้างนึงเข้าไปดึงไม่ได้
น้องจะขึ้นมาแต่ว่าน้องไม่มีแรงก็เลยตกลงไปแบบนี้
น้องพยายามจะขึ้นมาแต่มันร้อนมันอะไรมันร้อนแล้วมันลื่นไหลใช่ไหมคะ
แล้วน้องก็ถามแม่น้องว่าพ่อกับแม่ไม่ช่วยหนูเหรอไม่มีใครมาช่วยหนูเหรอ
แล้วก็ถามว่าทิ้งหนูไว้ในท่อเหรอแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้ทิ้งมีคนมาช่วยอยู่ข้างบน
เออเนี่ยขอบคุณล่ามด้วยนะนางสาวเซมาซางช่วยมาแปลให้นะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แม่เขาบอกว่าเขาได้คุยกับน้องล่าสุดเลย
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการทำพิธีเรียกขวัญน้องด้วยนะครับนะฮะ
น้องก็บอกว่าทางครอบครัวทำไม่เป็นหรอกว่าจะทำอย่างไร
แต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีผู้ใหญ่ช่วยทำพิธีให้แหละตามความเชื่อของเขา
แต่ว่าตอนนี้น้องเองก็ยังอยู่ในห้องไอซียูอยู่นะฮะดูร่างกาย
ดูเรื่องของความอ่อนเพลียต่างนะครับแล้วก็อยากจะให้พักฟื้น
เพราะว่าตื่นขึ้นมาเองยังคงร้องไห้อยู่บ้างอะไรอยู่บ้าง
คาดว่าอีกไม่เกินสองวันคงจะกลับบ้านได้
ล่าสุดครับทางด้านของนายอำเภอพบพระครับนายสัญญาเพชรเศษนะฮะ
บอกว่าไอ้การถมดินจากการขุดดินช่วยเหลือน้องคนขึ้นมาเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวจะไปขออนุมัติงบประมาณขึ้นมา
เพื่อจะมาปรับสภาพพื้นที่ให้มันกลับไปเหมือนเดิม
เพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำการเกษตรและมีความสูงเหมือนหน้าผาเลย
เดี๋ยวเกรงว่าถ้าเกิดว่าไม่ฝังกบไปเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย

แล้วก็จะเร่งปรับพื้นที่กลับมาให้สู่สภาพเดิมอย่างเร็วที่สุด